ผมจะพาไปดูเพราะเรื่องสุนัขกับเรื่องแมวก็ยังต่อเนื่องกันอยู่ ครับ

ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันพิษนุกบ้านะครับ
พิษสุนัขบ้าทั้งสุนัขและแมวครับ
แล้วก็ขณะที่ผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดเสียชีวิตแล้วครับ

น่ากลัวนะมีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ

สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดตรัง

โดยนายแพทย์บันเจิดสุขพิพัฒน์ปานนท์

ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้วหนึ่งคน
เป็นเพศชายอายุ สี่สิบสี่ ปี
มีภูมิลำเนาในตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษ
ซึ่งได้รับเชื้อจากการถูกลูกสุนัขวัยสองเดือน
ที่เลี้ยงไว้กัดที่ฝ่ามือซ้ายครับ
โดยลูกสุนัขตัวนี้นะครับ
ถูกสุนัขตัวใหญ่กัดจึงได้รับเชื้อ
แต่ลูกสุนัขก็มาตกรถตายก่อนนะครับ
เจ้าของจึงไม่ทันได้เห็นอาการ
จนเวลาผ่านไปเจ้าของจึงมีอาการป่วย
และเข้ารับการรักษาโดยตรวจพบว่า
ติดเชื้อพิษสุนัขบ้ากระทั่งเสียชีวิตในที่สุด
โดยถือเป็นรายแรกของจังหวัดในปีนี้

เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้คนสองกลุ่ม
คือคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านที่ได้เล่นกับสุนัข
แล้วก็รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน

และอยู่ใกล้ระแวกบ้านในรัศมี หนึ่งถึงห้า กิโลเมตรด้วยนะครับ
รวมถึงบริเวณจุดรับซื้อน้ำยาง
ที่ผู้ตายได้ตั้งจุดรับซื้อน้ำยาง
เพื่อควบคุมพื้นที่ไม่ให้ระบาดไปมากกว่านี้ ครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังเตรียมฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมว
รอบแรกใน ยี่สิบสอง ชุมชน เขตเทศบาลนครตรัง
ช่วงระยะเวลาระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคม
จนถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ด้วย

กระจายอยู่ตามสวนสาธารณะตลาดสดและตลาดนัด
จนสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนจำนวนไม่น้อย
ส่วนในพื้นที่ บ้านหนองจานตำบลหนองว่า
อำเภอบัวรายจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า
ล่าสุดครับพบว่าชาวบ้านยังดำเนินชีวิตตามปกติ
และใช้ชีวิตร่วมกับสัตว์เลี้ยงต่าง
ได้โดยไม่หวาดกลัวกับโรคพิษสุนัขบ้ามากนัก
เพราะว่าทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา
เร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับชาวบ้าน
และได้คัดกรองผู้ที่สัมผัสกับสัตว์ที่คาดว่าจะติดเชื้อพิษสุนัขบ้าไปบ้างแล้ว

หลังจากเจ้าหน้าที่ได้จัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ให้กับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่พบสัตว์ตายเพิ่ม
ส่วนผู้ที่สัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อก็ไม่พบอาการป่วยเพิ่มเช่นกันนะครับ
จึงทำให้ชาวบ้านเบาใจไปได้ระดับหนึ่ง
แต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าสิบกว่าจังหวัดแล้วนะที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดง
แล้วก็มีอีกหลายสิบจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่สีเหลือง

ไม่ใช่เฉพาะกัดเท่านั้น
อนกัน เป็นหมดเลย เป็นเอ่อคือเบื้อง เป็นหมดเลย ครับ

หรือว่าถูกกัดเนี่ยนะคะต้องล้างด้วยน้ำสบู่ก่อนจากนั้นรีบไปโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนนะคะ